สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ

เนื่องจากยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องในประเทศไทยนะคะ
มรสุมค่ะรูปตัวแอลแบบนี้นะคะร่องมรสุมยังคงพาดผ่านทางตอนกลางของประเทศอย่างต่อเนื่องค่ะ
บวกกับในระยะนี้มรสุมฝนประจำฤดูนะคะที่พัดปกคลุมประเทศไทย
ได้หอบนำฝนเข้ามาตกค่ะคุณผู้ชมลักษณะแบบนี้นะคะ
ทำให้ตลอดทั้งสัปดาห์นี้ค่ะต้องติดตามการพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด
เพราะว่าหลายพื้นที่เสี่ยงเกิดน้ำท่วมแล้วก็น้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลัน
คุณผู้ชมต้องระวังให้ดียกของขึ้นที่สูงด้วยค่ะ
ในขณะที่สถานการณ์คลื่นทั้งสองฝั่งยังคงต้องเฝ้าระวังค่ะ
บริเวณไหนนะคะที่มีฝนเป็นสีเข้มแบบนี้คลื่นอาจจะสูงมากกว่าสองเมตร
เพราะฉะนั้นชาวเรือต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่สหรัฐอเมริกาค่ะ
เพราะว่าที่นั่นเผชิญกับไฟป่าครั้งใหญ่ในรัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ

คือทอนาโดไฟที่เกิดขึ้นจากไฟป่านะคะ
บวกกับมีอากาศที่ค่อนข้างแห้งแรงค่ะ
และลมที่พัดแรงได้โหมลุกไหม้นะคะ
ทำให้ไฟป่าลุกลามไปในหลายพื้นที่ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ